ส่วนเหตุนี้นะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ภูเก็ตค่ะ
คือนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเขาก็มาเที่ยวที่บ้านเรา
แล้วปรากฏว่าไปเช่ามอเตอร์ไซค์มา
ชนชนคุณป้าจนแบบตัวกระเด็นลอยเลยนะ

แต่ทีนี้ตำรวจไทยก็ต้องพยายามแหละ
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วจนตามไปถึงร้านเช่ารถ

ดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะตอนที่รถชนค่ะ
ภาพไม่กี่วิค่ะแต่เห็นจังหวะชนแบบโอ้โห
จังเลยแบบนี้ค่ะมาแบบเร็วมากนะ
คุณป้ากำลังข้ามถนนอยู่แล้วมอเตอร์ไซคันนี้พุ่งมาชนอะ
คนที่เจ็บเนี่ยคือคุณป้ามะลิวัลสารรัฐนะคะ
อายุห้าสิบสี่ปีข้ามถนนอยู่ในซอยใสน้ำเย็น
อยู่ที่ป่าตองกระทู้ของภูเก็ตนะคะ

เตรียมแล้วกำลังจะกลับบ้านข้ามถนนมาพอดี
ต่างชาติคนนี้เนี่ยซิ่งมอเตอร์ไซค์มาชนจนคุณป้ากระเด็นเลยนะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบกุมภาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วตำรวจที่ป่าตองก็ต้องไล่ดูกล้องวงจรปิด
ได้ข้อมูลว่าชาวต่างชาติคนที่ชนคุณป้าเนี่ยนะ

เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืนที่ร้านเช่า
แถวถนนประชานุเคราะห์ค่ะ

ก็รู้คุยกับเจ้าของร้านที่ให้เช่า

ต่างชาติชาวฝรั่งเศสคนนี้นะ

แต่รถมันมีรอยแปลก

ซ่อมมาเพื่อปกปิดรอยเฉียวชนต่าง

เขาก็มีข้อมูลค่ะรู้เลยว่าชาวต่างชาติคนนี้ชื่ออะไร
สัญชาติฝรั่งเศสดูจากตำหนิรูปภัณฑ์สันธารต่าง

ดังนั้นก็เลยไปเชิญชาวต่างชาติมามาสอบที่โรงพัก
รวมถึงเพื่อนด้วยเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมา
ปรากฏว่าตอนตำรวจเรียกตัวมาสอบแล้วเปิดคลิปนี้นะให้ดู
จำนวนต่อหลักฐานสิคะปฏิเสธไม่ได้เลย
ก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

อันนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ค่ะชาวต่างชาติกับเพื่อนที่ชนแล้วก็หนี
สุดท้ายเนี่ยตำรวจรวบตัวได้นะคะ ครับ